เป็นความน่ารักระหว่างเจ้าสุนัขกับพี่เลี้ยง

แล้วถ้าเกิดว่าพี่เลี้ยงของเขาจะโดนทำร้ายเจ้าสุนัขมันจะทำยังไง

หยุดนะหยุดนี่อย่าทำร้ายพี่ค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้อืมกระโดดเลยอืม
ในคลิปนี้นะคะสุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเปอร์
เจ้าเปอร์เนี่ยเป็นน้องหมาพันบางแก้วเลยนะ
บางแก้วนะจ๊ะแต่ว่ามันถูกเลี้ยงแล้วก็ถูกฝึกเอาไว้โดยพี่ทหาร
ซึ่งเจ้าเปอร์เนี่ยจะมีความรักความผูกพันกับพี่ทหารทุกคนมาก
ตามคลิปเราก็จะเห็นว่าจะมีพี่ทหารเนี่ยแกล้งพี่เลี้ยงของเจ้าเปอร์
เหมือนจะไปตีอะถือถือจะไปตีถือไม้ถืออะไรจะเออ
ทำท่าจะไปตีเจ้าของที่เลี้ยงเขา
เจ้าเปอร์โอ้โหทนไม่ไหวแค่ง้างมือนะกระโดดทั้งขู่ทั้งเห่า
กระโดดให้ขู่ทั้งเห่าไม่ให้เข้าใกล้เลย
นี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนรู้จักคนสนิทหรือ อะไรที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดี นั่งลงเยี่ยม
เขาจะมองว่าพันบางแก้วเนี่ยดุใช่ไหม
คือต้องบอกว่ามันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะห่วงที่ห่วงเจ้าของ อร่อยไหม
ก็ด้วยบุคลิกนิสัยของหมาสายพันธุ์นี้มัน
จะดูดุหน่อยเลิศเชิดยิง
แต่เพื่อยืนยันในความน่ารักน่าเอ็นดู
คุณดูเนี่ยคุณดูภาพนี้คุณดูคลิปนี้ของเจ้าเปอร์อีกครั้งหนึ่งจ้ะ
ชายไป ไปเชิญ

สบายใจป่ะ สบายใจยิ้มหวานหน่อยเด้
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มเออ
ยงหมา
พี่เขาฝึกให้เปอร์ยิ้มได้
ยิ้มแฉ่งเห็นสามสิบสอง ใครบอกว่าบาง

คุณไม่เหมือนนะคุณน่ากลัวกว่า เปอร์น่ารักอะ